ท่านผู้ชมครับมีเรื่องที่น่าเศร้าเกิดขึ้นกับเด็กชายคนหนึ่งนะครับ
น้องอายุเพิ่งหนึ่งปีสี่เดือน นะฮะวันนี้แม่ไปปลุกนะไปปลุกตอนเช้าเนี่ย ค่ะ
ปลุกยังไงลูกชายก็ไม่ตื่น ดูไปดูมาลูกเสียชีวิตแล้ว
แต่ทีนี้แม่บอกว่าเมื่อสองสามวันก่อนเนี่ยลูกชาย ไปถูกสัตว์มีพิษกัด
แต่ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะเพราะว่ามันมีรอยลักษณะเป็นเขี้ยวอยู่
เป็นรูสี่รูอยู่ที่ข้อเท้าของลูกนะแต่ตอนนั้นใช้ยาสมุนไพรทาให้
ก็ดูเหมือนว่าอาการก็ดีนี่แผลก็หายบวม แต่ผ่านมาเนี่ยฮะอยู่ดีวันนี้
เอาเด็กเสียชีวิต นี่ครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่ง ค่ะ
ในพื้นที่หมู่สามตำบลทุ่งหลวงอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราชธานีนะครับ
สพเวียงสะก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุหลังจากได้รับแจ้งเหตุ
ว่ามีเด็กชายวัยหนึ่งปีสี่เดือนเสียชีวิตอยู่ที่บ้าน
น้องก็ยังอยู่บนที่นอนนะครับข้อเท้าด้านซ้ายที่อยู่ฝั่งด้านในของเด็กนะครับ
มีรูอยู่สี่รูลักษณะเหมือนรอยเขี้ยวนะครับนี่ฮะทุกผู้ชมครับ
แล้วรอบเนี่ยเป็นรอยเขียวช้ำหมดเลย
ส่วนตามร่างกายเนี่ยไม่มีบาดแผลอย่างอื่นนะครับไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย
แม่ของน้องบอกว่าลูกชายมีไข้สูงตั้งแต่กลางดึกแปดพฤษภาคม
ตอนนั้นเข้าใจว่าสงสัยจะโดนฝนนะวันรุ่งขึ้นก็คือเมื่อวานนี้
พาลูกไปหาหมอที่คลินิกแล้วก็กลับมาพักรักษาตัวที่บ้าน
ส่วนรอยแผลสี่รูที่ข้อเท้าของลูกเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อสามวันก่อนหน้านี้
ตอนนั้นลูกอยู่บ้านกับย่าแล้วลูกก็ร้อง
พอมาดูก็พบว่ามีรอยสี่รูอยู่ที่ข้อเท้าแล้วก็บวม
ก็คิดว่าตอนนั้นคงถูกสัตว์มีพิษกัดนั่นแหละนะ
แต่ว่าไม่ได้พาไปหาหมอเอายาสมุนไพรพื้นบ้านเนี่ยทาให้
ก็แผลก็เห็นว่าก็หายบวมไปแล้ว
เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์เลยนะฮะ ยังไงต้องไปหาหมอไว้ก่อนนะครับ ใช่ค่ะ
วันก่อนลูกเหมือนกับถูกอะไรกัดมีรอยสี่รูอยู่ที่ข้อเท้า
แล้วเอาสมุนไพรทาให้นะไม่ได้พาไปหาหมอ
เห็นว่าแผลเนี่ยหายบวมไปแล้วแต่ว่าเมื่อวันที่แปดกลางดึก
เด็กเนี่ยมีไข้แสดงว่ามันอาจจะเกิดจากที่ถูกกัดนั่นแหละ
แต่แม่คิดว่าโดนฝน เช้าเมื่อวานนี้นะ
ก็พาไปคลินิกแล้วก็กลับมากินยาอะไรต่อที่บ้าน
ก็ไม่รู้ว่าที่ไปคลินิกได้บอกเขาหรือเปล่า
ว่าเด็กถูกอะไรกัดมาลักษณะแบบนี้นะครับ
ที่บ้านเนี่ยมีย่าขึ้นรกทึบด้วยนะครับแล้วก็เป็นบ้านปูนชั้นเดียว
ที่รอยข้อเท้าของเด็กเนี่ยจากการดูเบื้องต้นของเจ้าหน้าที่บอกว่า
ไม่น่าจะใช่งูนะเขี้ยวงูจะไม่เป็นสี่รูแบบนี้
แต่ว่าจะเป็นอะไรเนี่ยยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวต้องรอผลการชนะสูตร
อย่างละเอียดจากทางโรงพยาบาลอีกครั้งนะครับนี่ฮะตอนนี้ต้องรอผลชนะสูตรนะครับ
เพราะว่าส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสะ
ที่สุราชธานี อ่าต้องระวังกันแล้วนะฮะ ใช่ค่ะ